ตั้งแต่ช่วงเวลา ห้านาฬิกา ประชาชนจากทั่วสารทิศ
ทยอยใช้บริการรถของบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขสและรถร่วมบริการเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
โดยแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีดำ เพื่อร่วมถวายน้ำสรงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และถวายบังคมลาเป็นครั้งสุดท้าย
โดยประชาชนบอกว่าเข้าสู่กรุงเทพมหานครตั้งแต่ ห้า นาฬิกา
เพื่อเดินทางไปโรงพยาบาลศิริราช เพื่อร่วมเฝ้ารับขบวนพระบรมศพ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
และจะนำคำสอนของพระองค์ไปปฏิบัติในการดำรงชีวิตสืบไป
จะไปไหลเรือไฟก็เลยเปลี่ยนใจว่าเห็นในหลวง
ท่านอาการประชวรก็เลยไม่ไป ก็เลยว่าตั้งใจจะมาศรีราชตั้งแต่เมื่อวานแล้วพอดีท่านป่วยก่อนก็เลยมาวันนี้ อื้อไปหมดอะ เหมือนเหมือนเสียอะไรไปสักอย่างอะครับ
เหมือนเสียอะไรสักอย่างในชีวิตของเราอะ มันก็ เราก็เห็นท่านมาตั้งแต่เด็กนะ ครับก็แค่นี้ครับ พอเพียงทำอะไรก็ได้ทำให้ ไม่ ให้เรา เดือดร้อนตัวเองไม่ให้เราเดือดร้อนคนอื่นหรือว่า ให้ เรามี ความสุข
ด้านบขสเตรียมจัดเสริมรถในทุกเส้นทางเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบห้า
จากปกติ สามพัน เที่ยวต่อวัน เพื่ออำนวยความสะดวก
โดยให้นายสถานีเดินรถทั่วประเทศ ประสานกับทางจังหวัด
รถรองรับให้เพียงพอตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สสเอง
ในการจัดเสริมรถในทุกวันนี้เที่ยววิ่งบสเองอยู่มาที่เฉพาะใน
จตุจักรเนี่ยอยู่ที่ สามพัน กว่าเที่ยวว่าเที่ยวไปและกลับ
เราสามารถรองรับรองรับได้เนี่ยอยู่เพิ่มประมาณถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งบขสจะเร่งเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับความต้องการได้อย่างทันท่วงที
สิริภักดิ์กมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน